เติมความสุขกันต่อเนื่องกับอาหารกันดีกว่า
เมนูเด็ดเลยนะที่จังหวัดชัยนาธ

ปลาร้า

ไปดูเมนูเด็ดปลาร้าของที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
เป็นตลาดปลอดถุงพลาสติกรักโลกรักธรรมชาตินะครับ
ตามวิถีชุมชนสาปยาหรือว่าสัพยา
สัพยานี่คือเป็นชุมชนในยุคก่อนสมัยก่อนเขาจะเรียกสัพยา
แต่ในปัจจุบันเขาเรียกว่าสัพพยา

นี่โอ้โหเขาทำเมนูเด็ด
น้องใบตองก็คือ ลาบปลาร้านะครับ ค่ะ
บอกเลยว่าเด็ดจริงเพราะว่าปลาร้าของที่นี่นะครับ
ที่อำเภอสัพพยาเนี่ยขึ้นชื่อมาก

นำสมุนไพรต่างนะครับมาคั่วกันในกระทะให้หอมเลยนะครับ
กระชายขาตะไคร้ใบมะกรูด
พอคั่วเสร็จแล้วนำมา คลุกเคล้ากับปลาร้านี่แหละครับ
ที่คั่วแล้วแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะครับ
ที่พร้อมจะแซ่บในทันที

น้องใบตองดูดิคุณนิวนาวเห็นแล้วหิวไหม

เขาการันตีนะความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
จากรุ่นคุณแม่ รุ่นสู่รุ่นลูก
แบบนี้ครับนักท่องเที่ยวที่ไปเขาก็บอกว่า

ยกนิ้วโป้งให้เลยกดไลค์กัน เลยทีเดียวนะครับว่าอร่อยมาก
ราคาก็ไม่แพงด้วยอยู่ที่กล่องละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
กล่องที่ใช้ยังเป็นกล่องถนอมอาหาร
ซึ่งลูกค้าสามารถนำกลับไปใช้ต่อได้
แต่หากใครนะครับนำปิ่นโตหรือว่าภาชนะมาจากบ้านเองเนี่ยนะครับ
ราคาก็จะลดลงไปอีกตามขนาดของภาชนะ
ราคาก็จะอยู่ที่สัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
ถูกลงไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครอยากจะมาลองชิมลาบปลาร้านะครับ
แซ่บแล้วก็อาหารพื้นถิ่นหากินยากแบบนี้
หน้าโรงพักเก่าอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
เขาเปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับของต้นเดือน
ซึ่งในแต่ละเดือนนั้นจะจัดขึ้นสองวันเท่านั้น ค่ะ
ก็โทรไปสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะครับ

หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า หก สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สาม สี่ ถึง ห้า นะครับ
ไปแล้วน่าทานมากจริงนะคะ

ใครที่เป็นสายปลาร้าเนี่ยห้ามพลาดลองไปทานกันดูได้ ครับ